ช่วงนี้เพลงนี้ดังมากค่ะเก็บทรงไม่อยู่

คำว่าเก็บทรงไม่อยู่เป็นการบรรยายคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป

อาการมันก็คือเดินตรงก็ไม่ได้
ปกติคนเราจะต้องเดินตรงนะแต่นี่ก็คือโยกไปโยกมานะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะคนอย่างเดียวนะที่เก็บทรงไม่อยู่
อ่าดูคลิปค่ะ
โดนไปสองสาม

โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
ทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไม ทำไมมันเมา มันเมาอย่าง โอ้ย

นี่เหรอเป็นแบบนี้เหรอ เป็นอย่างนี้แหละ

แอลกอฮอลเข้าเข้าร่างมันมันอันตรายไหมนะ
ไม่รู้ว่าเขาจะโอเวอร์โดสหรือเปล่า

เครื่องดื่มรสหวานทางภาคอีสาน

ที่มีแอลกอฮอลเขาจะหมักด้วยข้าว
แล้วเขาก็ทิ้งทิ้งกากข้าวเนี่ยเอาไว้

ขออนุญาตตั้งชื่อบราวนี่นะบราวนี่

คราวนี้ไปเจอกากสาโทเข้ากันนึกว่าข้าวนึกว่าเจ้านาย
ทิ้งไว้นะคะกินซะหายไปครึ่งนึงอะ

ส่งปัญชี

คราวนี้กากสาโทนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าต่อไปจะเป็นอะไร